ต้องบอกว่าไม่ทิ้งเวลาให้เสียเปล่าจริงๆนะคะสำหรับสองศิลปินลูกทุ่งค่ะคุณแหม่มปานามาแล้วก็คุณแซคชุมแพค่ะเพราะว่าหลังจากที่รัฐบาลปลดล็อกเกี่ยวกับกัญชาค่ะล่าสุดนะคะทั้งคู่เนี่ยจับมือกันค่ะเปิดธุรกิจร้านอาหารร้านกาแฟนะคะชื่อว่าแหม่มปานามาคุณผู้ชมชื่อ ปานามาคาเฟ่คุณผู้ชมนะคะก็มีการนำ ค่ะค่ะอืม
มาร้องเพลงกันบ้างนะคะทั้งคู่ก็บอกว่าไม่ต้องห่วงเร็วนี้นะคะ

แบมเองเคยไปอยู่ที่ยุโรปมา
ที่เมืองนอกอัมสดัมนะคะ
เคยไปอยู่กับเพื่อนซึ่งเขาเป็นพ่อครัว

ก็เคยทำเมนูกัญชาอะไรให้หม่ำทาน

เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มีโอกาส
ได้ทำธุรกิจน่าตื่นเต้นครับผม
เพื่อ ธุรกิจนี้มันเจริญงอกงาม

ครับผมแต่เดี๋ยวเดี๋ยวฝั่งนู้นจะล่วงหน้าไปก่อน
ซิงเกิ้ลปลายเดือนนี้จะออกซิงเกิ้ลใหม่

เห็นไหม original เขาร้องใช่โถเอ้ย เป็นแฟนคลับพี่แหม่ม
เอ้ยโถเอ้ยนึกว่าจะร้องทำไม